ค่ะ ค่ะ ก็เป็นคนพิเศษค่ะ ก็ดูไปเรื่อยๆ ถ้าว่าจะพัฒนาได้แค่แค่ไหนก็เดี๋ยวต้องต้องดูให้เวลาดูต่อไป ไม่พร้อมใช้คำว่าแฟนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม

แต่ไม่อยากจะพูดอะไรให้มันดูหน้าหมั่นไส้หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนง่ายติดดิน
เขาเรียกอะไรเข้าใจในการทำงานเพราะเขาก็บ้างานเหมือนกันอะไรอย่างนี้
มั่นใจอะไรขนาดนั้นเราก็เราก็แบบ
ขอดูไปเรื่อยตอนนี้ก็ถามว่าเป็นยังไงก็อยู่
ในช่วงแบบเออค่อยพัฒนากันไปดูกันไป